ท่านผู้ชมครับ ความเคลื่อนไหวความคืบหน้าในการตามหาน้องจีน่า
เด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนที่บ้านห้วยฝักดาบ
ตำบลอินทะขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ก็อย่างที่ท่านติดตามเมื่อสักครู่นี้นะครับ ค่ะ
คุณพ่อเนี่ยออกเดินตามหาตามจุดที่ชาวบ้านบอกได้ยินเสียงร้องของเด็ก
นี่กลับมาถึงบ้านแล้ว กลับมาแล้วนะคะ
คุณชมพู่สรรพัฒน์อยู่ที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่ของน้องจีน่านะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินก็อยู่คุณนฤทธบุญนิ่มก็อยู่
คุณชมพู่ครับล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับที่คุณพ่อกลับมาถึงบ้าน
ก็บรรยากาศล่าสุดนะคะนี่คือคุณผู้ชมเห็นอยู่
นี่คือเป็นภาพที่คุณพ่อได้มานั่งเล่าให้แม่ฟัง
ว่าไปค้นเจอแล้วก็ไปถามไปเจออะไรบ้าง
ซึ่งแม่ของน้องจีน่าเองก็มีการสอบถาม
ถึงตัวใบตองแล้วก็เปลือกของมะม่วง
เปลือกของตัวแตงกวานะคะที่ทิ้งไว้ในสวนลิ้นจี่
ด้วยสีหน้าค่าตาที่สังเกตทีมข่าวได้พบว่า
สีหน้าค่าตาของคุณแม่เองก็ดูมีความหวังนะคะ
อืม เราเราเราเดินเราเดินไปเราเดินไปไกลไหมพ่อตอน
เดินไป สักประมาณกี่กิโลหนึ่งมาจากเนี้ยใช่ไหม
ประมาณกิโลหนึ่งได้มั้ง เมื่อกี้แม่ก็ตะโกนเรียกเลยว่าโอ้โหพ่อกลับมาดีใจ แม่ ครับ
ให้กำลังใจคุณพ่อหน่อยไหมคะเดินหาตั้งแต่ทุ่มครึ่ง คุณแม่

ให้กำลังใจคุณพ่อหน่อยแกเดินตาม
หาแล้วก็แบบ ไม่เป็นไรยังไง
ก็ต้องกลับมาต้องกลับมา คนที่เอาไปคนอาจจะ เอาพากลับมา เดี๋ยววันนี้ขอพอแค่นี้ก่อน
วันพรุ่งนี้คุณพ่อจะเดินตามหาน้องอีกไหมคะ
หรือว่าทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ
แม้ว่าวันนี้เราจะไปเดินตามหาเสียงเด็กแบบนี้
แล้วไม่มีเสียงพรุ่งนี้เขาจะมีการ
เริ่มต้นหาตั้งแต่ประมาณช่วงเก้านาฬิกา
ครับ คุณพ่อจะไปร่วมตามหากับทางเจ้าหน้าที่ด้วยไหม หลังแปดโมงครับผม คุณผู้ชมคะ
แล้วก็ทั้งสองท่านคุณพ่อบอกว่ายืนยันว่าจะเริ่มต้นตามหาตั้งแต่แปดนาฬิกา
ตั้งแต่เช้า ก็คือต้อง รอเขา รอเขาวางแผนยังไงนะครับ
แต่เรื่องของคืนนี้ก็จะแจ้งพรุ่งนี้ครับผมจะแจ้งพรุ่งนี้ว่าเขาจะ
ทำยังไงอีกจะยังไงต่อนะครับครับพอเราไปตามหาแล้วก็ยังไม่เจอ
ได้ยินเสียงคล้ายๆเด็กครับ ซึ่งวันนี้พรุ่งนี้คุณพ่อก็ยืนยันว่าเดี๋ยวจะ
ตามหาพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่แต่คาดว่าอาจจะเดินตามหาก่อนเจ้าหน้าที่โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่เวลาสักประมาณ
นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ นี่ก็คือเป็นความหวังความตั้งใจของคุณพ่อคุณแม่น้องจีน่าที่ยังคงมุ่งมั่นแล้วก็มีความหวังในการที่จะเดินตามหาลูกสาวคนนี้ค่ะ
ครับ ก็ เหนื่อยกันมาทั้งวันนะครับวันนี้คุณพ่อคุณแม่คงจะได้พักผ่อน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
ประมาณเก้าโมงเริ่มปฏิบัติการค้นหากันต่อ
แต่คุณพ่อบอกเดี๋ยวสักแปดโมงก็น่าจะออกก่อนแล้วล่ะ
ส่วนเรื่องที่ไปเจอในคืนวันนี้ก็จะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบต่อไป
ว่าไปเจออะไรมาบ้างตามเบาะแสร่องรอยต่าง

อันนี้คือล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านห้วยฝักดาบที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ค่ะ